สวัสดีค่ะ แฟนๆ ไทยรัฐออนไลน์นะคะ

ตินาก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ

แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะคะ